ความคืบหน้ากรณีที่คนไทยนะครับครอบครัวนี้พ่อแม่แล้วก็ลูกในคันนะครับ
อยู่ในผู้หญิงนะฮะอยู่ในท้องของผู้หญิงเนี่ย
เสียชีวิต แล้วก็ทิ้งศพเอาไว้ในรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู สีขาวคันนี้ที่ไต้หวัน
มาดูความคืบหน้าครับคุณผู้ชมครับกรณีที่ไปพบศพนายประเสริฐโนราช
แล้วก็นางสาวพจนีแซ่หลีสามีภรรยาชาวไทยนะครับอยู่ท้ายรถคันนี้
จากการตรวจสอบของตำรวจไต้หวันนะครับเพราะว่าวันที่แปดมิถุนายนสี่ทุ่มสิบห้า
กล้องวงจรปิดเห็นผู้เสียชีวิตที่เขตชูเฉินนครนิวไทเปครับ
จากนั้นเก้ามิถุนายนตีสี่ห้าสิบกล้องวงจรปิดจับภาพชายต้องสงสัยได้
เอารถมาจอดทิ้งไว้ที่สถานีรถไฟเถาหยวนนี้
นาฬิกาของสิบมิถุนายนมีคนมาพบศพครับ
หลังก่อเหตุคนร้ายหนีกลับประเทศไทยกลับบ้านที่จังหวัดเชียงใหม่ฮะ
ตำรวจก็ประสานตำรวจจากไต้หวันแล้วนะครับ
ยังไงก็ให้ช่วยติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายเพื่อส่งไปดำเนินคดีที่ไต้หวัน
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานายยิ่งยศแซ่หลีนะครับพี่ชายของนางสาวพจนี
เข้าพบพลตำรวจตรีวีรชนบุญทวีนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า
เพื่อขอให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มนายสันติคนร้ายที่ฆ่าน้องสาวกับครอบครัว
หลังจากมีชาวบ้านพบเบาะแสว่าเห็นนะเห็นนะเห็นนายสันติเนี่ยมาที่บ้านพักที่บ้าน
ใหม่หนองบัวอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
นายยิ่งยศบอกกับนางสาวพจนีกับนายสันติเนี่ยสนิทกันมากเลยโตมาด้วยกัน
น้องสาวไปอยู่ไต้หวันตั้งแต่สิบหก สิบเจ็ดนะครับสิบหก สิบเจ็ดอายุอะนะ
หลังจากได้ทุนไปเรียนที่นั่นแล้วก็ไปมีครอบครัวจนได้สัญชาติไต้หวัน
ส่วนนายสันติเนี่ยเพิ่งจะไปไต้หวันเมื่อสองปีที่แล้วนี่นะทั้งสองคนสนิทกัน รู้คือสนิทถึงขั้น
รู้รหัสประตูบ้าน ยืมสร้อยทองกันใส่ได้ทำธุรกิจร่วมกันได้
ก่อนเกิดเหตุครับน้องสาวโทรมาปรึกษาหลังจากถูกแรงงานคนไทยคนหนึ่ง
ขโมยเงินไปแปดแสนบาทแล้วก็สร้อยคอทองคำหนักสิบห้าบาทด้วย
โดยเชื่อว่าการก่อเหตุมาจากเรื่องเงินแน่นอน
ไต้หวันส่งภาพมาให้ครอบครัวโอ้โหรับไม่ได้ครับ
เพราะว่าเป็นการกระทำที่โหดเยี่ยมจริงฮะ ผมเห็นคลิปก็ที่ตำรวจทางไต้หวันเปิดเผยมาแค่นั้น แต่ว่าข้อมูลลึกๆข้างใน
ยังมีอีกเพราะคนที่บ้านไปดูแล้วมันจะเป็นคลิปที่
แล้วก็จะนำกระดูกกลับมาทำบุญที่บ้าน

พลตำรวจตรีวีรชนนะครับระบุว่าตำรวจได้สอบปากคำ
เพื่อใช้เป็นแนวทางในการสืบสวน

ช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับทีมข่าวไปที่บ้านของนายสันติ
ผู้ต้องสงสัยที่ตำบลหนองจ๊อม
พี่เขยของนายสันติเล่าบอกว่าเย็นวันที่เก้ามิถุนายน
สันติกลับมาบ้านนะ อ้างบอกคิดถึงลูก

ก็ไม่ได้สังเกตไม่ทันสังเกตว่าเครียดไหมหรืออะไรไหม
นายสันติใช้เวลาอยู่ที่บ้านครู่เดียวเท่านั้นแหละ
แล้วก็ขับรถยนต์ของพ่อออกไปแล้วก็ติดต่อกันไม่ได้อีก
ซึ่งทุกคนในครอบครัวมาทราบภายหลังตกใจมากและตอนนี้กังวลมากครับ ก็ดูข่าวครับก็กังวลเหมือนกันครับ ตกใจครับตกใจเขาแค่มาครับสวัสดีครับ
เขยแล้วก็ก็สตาร์ทรถไปแล้วพอผมออกมาเขาก็กำลังออกไปแล้วครับคง ไอ้เนี่ยมั้งครับแบบคิดถึงลูกมั้งครับก็ประมาณเนี้ยครับผมไม่ค่อยได้คุยครับผม เพิ่งมาอยู่นี่ได้เกือบปีเองครับแล้วก็แบบเขา
ก็ เรียนอยู่นู่นมั้งแล้วก็แบบคือไม่ค่อยได้เจอแล้ว เดี๋ยวลองดูนะครับตำรวจบอกว่าน่าจะติดตามตัวได้
เหมือนกับเฝ้าอยู่แล้วล่ะตอนนี้เฝ้าอยู่แล้ว